ทีมชาติไทยนะคะช้างศึกไทยค่ะโอ้โหตอนนี้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้ดูภาพนะคะสี่หนุ่มมากันเลยนะคะนี่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตองกวีนนะคะอุ้มนะคะเจแล้วก็คุณนิว

คนกำลังใจก็มากันเพียบนะคะตองแน่นอนมะนาวนี่เขาไปเชียร์กันแล้ว
ไปรับตั้งแต่สนามบินเลยใช่นี่หน้าสดกันนะคะเรียกว่ากำลังใจมาดี
ว่าแล้วค่ะก็ถึงคุณเจชนะทิพย์นิดนึง
ก่อนจะมาถึงเมืองไทยนะคะมันมีช็อตเด็ดคนดังอยู่นิดนึง
ชอบมาก กับคอมเมนต์นะคะ ที่แบบว่าคนก็เข้าไปแซวใน ไอ จี ของคุณเจชนาทิพย์อ่า
บอกว่าตอนนี้เมย์โสดแล้วเขาเลิกกับแฟนนะคะ

แล้วก็เจก็เลยตอบในคอมเมนต์นั้นบอกว่า
มีแฟนแล้วผมไม่โสด

ก็เมื่อวานนี้นะคะบังเอิญบังเอิญไปเจอคุณเมพิชชนาธิ
ใช่นะคะเปิดก็มีเพื่อนดารงดารามามากมายค่ะ

พี่หนูเลิกคบกันมาหลายปีแล้ว

เมย์ก็เชียร์ทีมชาติไทยเหมือนเดิมนั่นแหละนางบอกนะคะ
ก็เลยไปเมาส์มอยค่ะเรื่องทริปสุดสวีทที่เมาดีฟไงล่ะ
หลายคู่ชู้ชื่นนะคะก็เมย์ก็พูดขำแบบว่า
หนูก็พยายามแทรกทุกช็อตแล้วค่ะ

พี่อ้ำเขาก็ดูเหมือนจะมีคู่ไป

พกเนาะถือว่าจะบอกว่าเป็นเพื่อนอะไร

ปั๊วปังของคุณเมพิชนาธิที่บอกว่า
ตอนนี้ขอโสดแล้วก็ขอเมคมันนี่เปิดร้านขนมกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ

มาคุยกับฉลามเวลาเขาสวีทกันโอเคเราอาจจะนอยนะมั่งแต่เวลาเขา
กัน อ้ำโพกยังไงล่ะ
ไม่ยอมให้ขยี้ตัวเองนะที่บอกว่าเขาไปเป็นคู่